สวัสดีครับมาเกาะติดสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเราเกริ่นเรื่องของภาพรวมสถานการณ์ฝนที่เกิดจากพายุมาเรียที่ตอนนี้ขึ้นฝั่งสลายตัวไปที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปปัจจัยตัวใหม่ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวกลายเป็นฝนในบริเวณทะเลจีน
ใต้นะครับหย่อมหย่อมนี้เนี่ยนะครับถ้าหากมีพายุอยู่ก็จะถูกดูดกลืนเข้าสู่พายุไปนะครับแต่ว่าตอนนี้พายุหายไปแล้วนะครับดังนั้นหย่อมหย่อมนี้จึงมีการรวบรวมความชื้นกลั่นตัวกลายเป็นฝนนะครับจะค่อยๆขยับเข้าสู่แนวร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปภาพรวมฝนสีชมพูชมพูเหลืองๆเนี่ยนะครับจะเคลื่อนตัวอย่างไรจะสังเกตว่าถ้า
จะพบว่ามีการเคลื่อนตัวเป็นเส้นเลยนะครับพาดผ่านไปในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนโดยเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียแล้วก็เข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของ ภาคอีสานแล้วก็ตอนบนของ ภาคเหนือนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศพม่าดังนั้นจุดจุดนี้เองก็จะเป็นแนวที่ฝนเนี่ยนะครับมีตัวมีการเคลื่อนตัวผ่านจึงเป็นจุดที่ต้องระวังหน่อยส่วนภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปถึงตอนล่างฝนจะลดลงแต่ว่าคลื่นในบริเวณฝั่งอันดามันยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมาดูกัน

ใต้ฝั่งอ่าวไทยก็พบว่าคลื่นฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับแล้วก็ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนคลื่นฟังดีๆนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสามเมตรขึ้นไป
ส่วนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ห่างฝั่งไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ฝั่งอันดามันฟังดีนะครับเพราะว่าฝนตกเยอะเลยทีเดียว
ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
จุดที่มีฝนตกคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตร
ส่วนตั้งแต่บริเวณกระบี่ลงไปครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
โอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ประมาณ๑หกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุด
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้
เป็นต้นไปต่อไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ใครจะวางแผนยังไงก็ดูฟ้าดูฝนดีด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ